คือตำรวจคาดการณ์ว่ารปภท่านนี้เนี่ยที่เสียชีวิต

เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ

เพราะว่ารปภท่านนี้ชอบไปอาสาเพื่อนเข้าก
แล้วเข้าติดต่อกันคือนานสี่สิบแปดชั่วโมง
ควงกะนอกจากกะของตัวเองแล้วควงกะของเพื่อนด้วย
แต่เพื่อนก็บอกว่าจริงแล้วผู้ตายก็ร่างกายแข็งแรงนะ

ควงกะบ่อยไปพักผ่อนน้อยมาก ใช่ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยคือไปตรวจสอบประวัตินะคุณสืบสกุล
อย่างที่คุณบอกแข็งแรงไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
บริเวณป้อมยามด้านหลังโรงงานผลิตเหล็กแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ไปพบกับคุณตาผู้ตายเนี่ยชื่อว่าคุณธานีตันเจริญ

คือคุณธานีมีหน้าที่รับผิดชอบเฝ้าป้อมยามด้านหลังบริษัท
คุณธานีเสียชีวิตในสภาพสวมชุดทำงานครึ่งท่อน
ไม่พบบาดแผลตามร่างกายแล้วก็ไม่พบเรื่องของร่องรอย
การต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้าย
สภาพศพคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนเตียงไม้ค่ะ
ตรวจสอบภายในป้อมยามพบเพียงขวดน้ำดื่ม
ขวดน้ำอัดลมกาแฟแล้วก็จานข้าวที่เพิ่งจะกินไปนะคะ
จากการสอบถามนายสมพรหลงรักอายุ สี่สิบแปด ปี
คนที่ไปพบศพคนแรกบอกว่า
คือผมจะเข้ามาปลุกผู้ตายคุณธานีเพื่อจะเปลี่ยนกะ
ระหว่างนั้นเข้ามาภายในป้อมยามเห็นไฟปิดอยู่
ก็เลยไปเขย่าตัวคุณธานีค่ะแต่ก็ไม่มีการตอบรับ
ทีแรกคิดว่าคุณธานีเนี่ยแกล้งหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจเปิดไฟ
แล้วลองนำนิ้วไปอังที่จมูกของคุณธานี
ก็พบว่าคุณธานีเนี่ยไม่หายใจแล้วนะคะแล้วตัวตอนนั้นก็เย็นด้วย
เลยรีบแจ้งหัวหน้างานแล้วก็ตำรวจให้มาตรวจสอบ
คุณสมพรบอกต่อบอกว่าคุณทาเนียเป็นคนขยัน
มักจะรับอาสาเข้าเวรแทนเพื่อนเป็นประจำ
บางทีคุณธานีนะเคยควงกะเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมง
หรือควงกะติดต่อกันสองวันนั่นเองนะคะ
และเป็นรอปภถ้าทำหน้าที่แล้วอยู่ในป้อม
หลับไม่ได้นะเท่ากับสี่สิบแปดชั่วโมงไม่ได้พักเลยนะไม่ได้นอน
คือจะอู้ก็ไม่ได้ค่ะทีนี้วันที่คุณธานีเสียชีวิตเนี่ย
คุณธานีรับอาสาเข้ากะแทนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
พอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มเนี่ยก่อนจะมีการเปลี่ยนกะใหม่
คุณสมพรก็เลยเดินมาเรียกเพื่อจะเปลี่ยนกะ
แต่ปรากฏว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นแปลว่าเสียชีวิตนะ
ขณะที่คุณอาทิตย์เลิศสิริอายุสามสิบแปดปี
เป็นหัวหน้ารอปภบอกว่าคุณธานีเนี่ยเพิ่งจะมาประจำที่โรงงานแห่งนี้
ไม่ถึงเดือนปกติแล้วคุณธานีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
มักจะอาสาเข้ากะทำงานแทนเพื่อนยามเป็นประจำนะคะ
เป็นประจำเลยทีนี้คือที่ผ่านมาก็เคยเตือนแล้ว
บอกว่าให้ดูแลสุขภาพแล้วก็พักผ่อนด้วย
แต่ด้วยความขยันไงมักจะควงกะแบบนี้พักผ่อนน้อยก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุนะคะ
เช้านี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปเที่ยวโรงงานจุดเกิดเหตุค่ะ
ไปพบกับคุณตานแสนวงศาอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นเพื่อนยามด้วยกัน
เล่าบอกว่าที่ผ่านมาคุณธานีก็เคยบ่นให้กับคุณตานฟังว่า

แต่ก็ไม่ทราบสาเหตุว่าไอ้ปวดท้องเนี่ยปวดมาจากสาเหตุอะไร
เมื่อวานนี้คุณธานีก็บ่นอีกแล้วปวดท้อง
เพื่อนก็เลยบอกว่าให้ไปพักที่ป้อมยามแล้วก็แยกย้ายกันไป
ทราบข่าวอีกทีคือคุณธานีเสียชีวิตแล้วค่ะ
ท้องที่ที่รับผิดชอบจุดเกิดเหตุบอกว่า
หลังจากนี้ก็จะมีการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็คาดการณ์ว่าสาเหตุที่คุณธานีเสียชีวิต
อาจจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ
ประกอบกับว่าอายุที่เยอะแล้วด้วยนะคะก็เลยทำให้เสียชีวิต
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นคุณผู้ชมค่ะก็ต้องมีการ ผ่าชนะสูตรพลิกศพต่อไปนะคะ ครับ